ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะคอยรวยคอยรวย

เห็นว่าเมื่อก่อนนี้ก่อนที่จะมีเครื่อง
ใช้มือปั้นจนนิ้วล็อก
พังผืดเกาะ ค่ะ แล้วนิ้วล็อกมันกระดิกไม่ได้
แล้วพอดีว่าแฟนเสียคนวิ่งตัดหน้ารถอะแล้วเขาเบรก
รถเลยพลิกคว่ำแฟนแม่เลยเสีย
ทำใจอยู่นานไหมแม่ นานอยู่

ขอต้อนรับเข้าสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
หนูพาแม่มาแบบว่าแม่อาจจะเป็นอาหารที่แบบไม่ค่อยได้กินสักเท่าไหร่

ถ้าเป็นภาษาอ่างทองคือทอดมัน

ร้านนี้นะคะบอกเลยว่าเปิดมาแล้วสามสิบกว่าปีด้วยกัน

โห หมดเลยเหรอ?

ไปค่ะ
ซึ่งร้านที่น้องจ๊ะจะพามาในวันนี้ก็คือ

ตั้งอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนอสัมชันบางรัก

วันวันหนึ่งเนี่ยขายดี
เรียกว่าทอดกันมือเป็นระวิงเลยทีเดียว
รับรองว่าถูกใจพี่แจ๊คแน่
งั้นเราไปตามหาเจ้าของร้านกันเลยครับ
เอาละค่ะคุณค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแม่สุค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ

ขนาดนี้คิดดูว่าจะขายดีขนาดไหน
โหแล้วต้องบอกว่าว้าวมากขายดีมากอันนี้คือ

วันหนึ่งขายได้ประมาณเท่าไหร่

ขายได้วันละร้อยโลเลยเหรอแม่

แม่ขายดีขนาดนี้แม่ต้องมูใช่ไหม
ก็มีบ้างค่ะไหว้พระพิคเนต
ที่ไหนแม่แม่ไปบูชามาจากไหนนะ

จะมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะแล้วลูกค้าหายเงียบ
พูดบ่นกับท่านว่าทำไมพักนี้ลูกค้าเก่าๆหายไปไหนหมดไม่รู้
ขอให้ท่านช่วยดลจิตดลใจให้กลับมา

ตอนนี้โอ้แม่มันฟูเต็มกระทะน่ากินมาก
อยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าวิธีในการขั้นตอนในการทำเนี่ยแม่ทำยังไงบ้าง
ไปค่ะ ที่นวดที่นวด

เจอกลิ่นหอมเข้าไปขนาดนี้เนี่ย

ต้องขอชิมกันตรงนี้เลยนะน้องจ๊ะพี่แจ๊ค
แถมยังขอเข้าไปล้วงสูตรเด็ดกันอีกต่างหาก
แม่สูก็ใจดีใจดียอมบอกแบบไม่มีกั๊ก
ซึ่งเคล็ดลับอย่างหนึ่งเลยก็คือ
การเลือกใช้เนื้อปลาและเครื่องแกงที่คัดสรรมาอย่างดี
จะเป็นยังไงเราไปคุยกับมือวางอันดับหนึ่งเรื่องผสมปลา

พ่อมานพสามีของแม่สุนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งพ่อมีเนื้อปลาอะไรบ้างคะในในรังเนี่ยพ่อ
จะมีปลาแดงนะครับปรุงเป็นทอดมันแล้ว

ส่วนผสมนะครับปลาแดงจะสามสิบโลนะครับ

ปลาเขาเราสั่งมาขูดขูดมาพิเศษนะครับ
เครื่องแกงก็จะมีพริกแกงพริกแกงซึ่งเราสั่งร้านญาติเราทำนะครับ

ตอนต่อไปจะเป็นน้ำตาลทราย

สังเกตนะเนื้อดูแบบละเอียดดูเข้ากันแบบ จริง
ตรงนี้ก็รู้แล้วว่าเนื้อต้องนุ่ม พ่อมานพคะ
ไม่ใช้เครื่องเนี่ยต้องทำยังไงคะ ต้องนวด

จืบจืบ อ่าสมมติสมมติสมมติหนูเป็น
นี่พ่อนวดนี่พ่อนวดพ่อนวด แม่แจ๊คพ่อนวดอะนวดได้เลย เอ้ย เอ้ย อะนวดนวด ขอให้แม่ได้เห็นตอนนี้นะคะ
มานพคะดูยังไงว่ามันโอเคแล้วใช้ได้แล้ว
ซึ่งเราดูถ้ามันถ้ามันยังไม่ได้เนี่ย

แต่ถ้ามันเป็นเนื้อเดียวกันนวลนวลนวลตาแล้วก็คือ
อย่างนี้นวลยังพ่อ นวล ได้แล้วครับ
ซึ่งในขั้นตอนการตีเนื้อปลานี้นะครับ
จะปล่อยให้เครื่องทำงานไปจนเนื้อปลาผสมกับเครื่องแกง
และเครื่องปรุงที่ใส่เข้าไปเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน
ก็จะสามารถเอาไปเข้าเครื่องปั้นทอดมันได้แล้วล่ะครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปทอดกันตอนนี้ขอขั้นเวลาด้วยอีกหนึ่งร้านขายดี
รสชาติแซ่บถึงสวงอย่างลาบปลาดุกป๋าวันนากันก่อน
เพราะได้ข่าวว่าร้านนี้เนี่ยเขาขายดีคิวแน่นแน่น
ถึงขั้นต้องโทรจองกันเลยทีเดียวล่ะครับคุณผู้ชม
ส่วนมากลูกค้าจะขอเบอร์ไม่มีที่จอดรถเขาก็โทรมาก่อน
หนึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงแล้วแต่ลูกค้าถนัดครับ
พอถึงเวลาพวกผมก็ทำให้รออย่างนี้ก็มาเอา
พอมาถึงก็รับหน้าร้านก็ไปเลยครับ
จะได้ไม่เสียเวลาเพราะที่เรามันแคบมาก
แม่พอมาถึงก็เจอลุงนากำลังทำลาบปลาดุกอยู่พอดี
พอดีมือเป็นระวิงเลยนะครับเนี่ย
แบบนี้ต้องแวะคุยกันสักหน่อยล่ะครับ
ว่ามีเคล็ดลับการทำยังไงถึงได้ขายดีขนาดนี้
ลาบปลาดุกชุดหนึ่งมีสองตัวครับผม
ปลาแปดตัวโล

ผสมกับลาบปลาดุกมันจะได้ดับกลิ่นคาวได้ครับ

ใส่พริกป่นพริกป่นก็ใช้พริกเกรดเอมาจากศรีสะเกด

มะนาวประมาณนี้ครับ
ใส่ผักชีฝรั่งแล้วก็สะระแหน่ครับผม

หน้าตาเนี่ยน่ากินน่ากินมากเลยล่ะครับเนี่ย
แบบนี้ก่อนที่จะมาทำร้านลาบปลาดุก
ลุงนาเคยทำอะไรมาก่อนล่ะครับ

คุณพ่อเคยทำร้านอาหารมาก่อนครับ
อยู่เป็นผู้ช่วยกุ๊กครับ

ก็มาเปิดร้านเล็กๆรถเข็น ครับ

ก็สิบกว่าปีถึงได้ลาบปลาดุก
ครั้งแรกก็ไม่เท่าไหร่ครับ

ก็อยู่กันสองคนขายไปเรื่อย

วันหนึ่งใช้ปลาร้อยสี่สิบตัวครับผม

ก็เริ่มหมักหนึ่งชั่วโมงก็ขึ้นเตา

เตรียมของเสร็จมาตั้งนี้ก็สิบโมงครึ่ง

ผมก็ลาบปลาดุกย่างไก่ย่างล้วงข้าวเหนียว

เห็นว่าขายดีจนมีเงินเลี้ยงครอบครัวได้สบาย
แถมซื้อที่นาเอาไว้เผื่อใช้ชีวิตในอนาคตได้เลยล่ะครับลุงนา

เก็บเล็กผสมน้อยส่งลูกเรียนจบปริญญาคนโต

ก็เอากำไรจากการค้าขายไปซื้อที่ที่ต่างจังหวัด

แก่มาก็เลิกกิจการย้ายฐานไปอยู่บ้านนอก
ทำไร่ทำนาไม่ต้องไปเป็นหนี้เป็นสินเขา
แม่เป็นตัวอย่างของคนทำมาหากินแบบนี้
งั้นให้ลุงนาฝากข้อคิดถึงคนที่อยากจะค้าขายไว้สักหน่อยดีกว่าครับ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปด้วยดีเพื่อความอยู่รอดครอบครัวของเรา
ต้องอดออมเก็บเล็กผสมน้อยเผื่ออนาคตลูกเราจะได้สบายไปข้างหน้า

มาลาบปลาดุกก็ที่ละสี่สิบบาทข้าวเหนียวก็ห่อ
มาเด้อพี่น้องมากินลาบปลาดุกนำกันข้าวคั่วคั่วเอง
ไม่อยากเชื่อแนวจากเมื่อกายที่พาไปป้ายแดง
ที่แอบอ้างใช้ชื่อรายการเศรษฐีป้ายแดง
หลอกให้โอนเงินทางรายการ
ไม่มีนโยบายในการเรียกเก็บเงินจากผู้ร่วมรายการ
ไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตาม
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับไปหาน้องจ๊ะกับพี่แจ๊ค
ไปดูกันว่าลีลาการทอดทอดมันของสาวจะเป็นยังไง

เห็นว่าเมื่อก่อนเนี้ยก่อนที่จะมีเครื่อง

มาป๋อท์

ต่างกันที่ว่าน้ำมันจะไม่เหมือนกัน
เหมือนกัน
รู้ได้ไงว่าลูกไหนตัดได้ตัดไม่ได้อะ คือ
เขาบอกกันว่ามะพร้าวที่เผาแล้วอะ

กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดง
พร้อมกับพิธีกรร่วมคนพิเศษของเรา

ได้เข้าไปล้วงเคล็ดลับการตีเนื้อปลา
สมเครื่องปรุงสูตรเด็ดกันไปแล้ว
ช่วงนี้ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญ
นั่นก็คือการเอาเนื้อปลาที่ได้มาใส่เครื่องปั้น
และเอาลงทอดนั่นเองล่ะครับ
คือเมื่อกี้อะแม่เราเพิ่งนวดกันเสร็จ

ต้องปีนขึ้นไปแล้วก็เทใส่เครื่อง

แม่บอกความต้องการกับร้านค้า

แล้วมันก็จะผ่านผ่านตัวนี้
แม่จ๋าน้ำมันนี่ยังไงบ้างคะ

อยู่นะ โอ้แม่มีเทคนิคพิเศษในการทอดไหมคะ

แล้วพอเต็มกระทะเราก็จะเปิดไฟปานกลางขึ้นมา
จะทำให้ข้างข้างนอกข้างในมันสุกเข้ากัน

โชว์เลยโชว์ นั่นไง
หนึ่งสองสาม
แม่อะไรจะมันขนาดนั้นล่ะจ๊ะ

แต่ก่อนที่แม่สุจะเปลี่ยนมาใช้เครื่องปั้นทอดมันแบบนี้เนี่ยครับ
เมื่อก่อนเนี่ยก็เคยปั้นมือมาเหมือนกันนะครับ
งั้นเดี๋ยวลองให้แม่สุสอนน้องจ๊ะกับพี่แจ็คดูหน่อยครับว่า
เทคนิคการปั้นมือเขาทำกันยังไง
และตอนนี้ค่ะถึงขั้นตอนที่เราตบยุงไม่ใช่
ขั้นตอนที่แม่จะสอน

ปั้นนะคะ ค่ะ นี้เรากำมาแล้วก็เราก็นวดในมือค่ะ
นวดเสร็จแล้วก็ใช้ใช้นิ้วสะบัด

ค่ะ แม่ถ้าเราทำเป็นรูปหัวใจอะไรอย่างนี้ได้ไหม ได้

เคยแบบให้ทำแล้วเราก็ทำแบบเองอะ
แถวบ้านหนูทำอย่างนี้นะบางอย่างนี้แม่
เพราะถ้าถ้าบางลูกค้าบอกว่าไม่มีเนื้อเหมือนกินกระดาษ

ก็คือที่ร้านเราจะแตกต่างจากที่อื่น
แม่จ๋ามันต่างจากไทเกอร์ยังไงบ้างคะ?
มือมันจะเหนียวแล้วก็นุ่มกว่าไม่ไม่แข็งเหมือนเครื่อง

ถ้าเครื่องอะเครื่องมันจะโดนเหล็กอะ

รีดลงมามันก็จะทำให้เนื้อปลาจะแน่น

และก็ถึงกรรมวิธีในการทำน้ำจิ้มใช่ไหมคะคุณแม่ทำน้ำ

ไงคะจะได้แซ่บต้องเต้นด้วยไหมคะแม่

ก็จะมีเกลือน้ำเปล่าน้ำส้มหมัก

อันนี้แรงเลย ค่ะ ก็ต้องร้อนแล้ว

ค่อยเอาน้ำตาลใส่ตอนต้มเสร็จแล้วเวลาเราจะเราจะมีหม้อถ่าย
เพราะว่าพริกจะไม่ใส่ตอนร้อนเดี๋ยวมัน มัน ค่ะ
เริ่มแล้วอะตอนนี้เริ่มเดือดแล้วอะ
ไม่ใช่น้ำนะพวกหนูเนี่ยเริ่มเดือดแล้วหลังเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ร้อน
ซึ่งพอน้ำเดือดแล้วเนี่ยก็จะใส่น้ำตาลลงไปเคี่ยวจนน้ำตาลละลายหมดแล้วก็จะพักไว้ให้เย็นก่อนนะครับ
ถึงจะใส่พริกลงไปได้เพื่อป้องกันไม่ให้พริกโดนความร้อนจนดำนั่นเองล่ะครับ
หลังจากนั้นแม่สุก็จะทยอยแบ่งไปขายที่หน้าร้านนั่นเองครับแต่นอกจากน้ำจิ้มที่ว่าเด็ดแล้วเนี่ย
เส้นทางชีวิตของแม่สุก็เรียกว่าเด็ดไม่แพ้กันเพราะต้องผ่านความยากลำบากมาไม่น้อย
จะเป็นยังไงไปคุยกับแม่สุกันต่อเลยครับ
ตอนนี้นะคะทอดมันก็มาน้ำจิ้มก็มีไงล่ะจ๊ะ
ก็เมื่อกี้เนี้ยเราชิมทอดมันไปแล้วตอนนี้เราต้องมาชิมทอดมันกับน้ำจิ้ม
ว้าวที่เด็ดเลยนะคะ เมื่อกี้ว่าเด็ดแล้ว
รสชาติมันอร่อยมากมันมันแล้วมันแบบว่าเครื่องแกงอะ
คือแบบรสชาติแบบบ้านๆน้ำจิ้มเนี่ยมองเหมือนเปิดเหมือนน้ำจิ้มไก่ แต่จริงไม่ใช่เปรี้ยวๆแล้วรู้สึกว่ามีหวานปลาแรมปลาแรมอ่า ใครที่อยากกินเผ็ดสามารถไปใส่นี่ได้เลยพริกเองไปใส่พริกเองแต่อันนี้อร่อยแล้ว อะอร่อยมากแล้วต้องบอกว่าโอ้โหเนื้อกำลังดีเครื่องแกงกำลังดีแล้ว เนื้อนุ่มมากเลย โอ้โหกินแล้วอร่อยมากนะต้องบอกคือ ค่ะ นุ่ม อร่อยอะ
มันแบบไม่เลี่ยนอะน้ำจิ้มกินเข้าไปแล้ว อร่อยมาก อร่อยแบบว่าแม่คนทำก็สวย พ่อก็ดี ที่พูดทั้งหมดก็คือ อะ ยังไงแม่อ่า
ร่อยแล้วอยากชนะไอ้จ๊ะมัน แต่อร่อยไม่อร่อย แม่ ขนาดแตงแตงกวาร้านแม่นะ
อร่อยหนูไม่เคยกินแตงกวาที่อร่อยเท่านี้มาก่อน

แม่แตงกวายังว่าอร่อย ไม้ล่ะ
ถ้าแม่กินไม้หนูต้องกินโต๊ะแล้วนะ พอพอแซวเล่นแม่สรุปคืออร่อยจริงเนาะ จ๊ะโอ้อร่อยโอ้ อร่อย อร่อย
แม่เล่าเรื่องราวหน่อยค่ะ กว่าจะมาเป็น
ก็ลำบากเมื่อก่อนตอนเริ่มแรกเลยจะขาย

ก็จะไปทำงานต่อ เหมือนกับว่าเราขายเป็น อาชีพเสริม ค่ะ อาชีพเสริม ค่ะ
คุณแม่จากวันละห้าโล จนทุกวันนี้ขายวันเป็นร้อยโล มันเปลี่ยนไปอย่างนั้นได้ยังไงแม่ โอ้โห
ก็จะค่อยๆเพิ่มมาทีละนิดละหน่อยอืมอย่างว่าลูกค้าเคยซื้อตอนเช้า
แล้วเขามาส่งลูกเป็นผู้ปกครองมาส่ง ลูก เขาก็จะบอกว่าทำไมไม่ขายตอนเย็นด้วย ค่ะอ๋ อว้า
ก็เลยลาออก ลาออกจากงานประจำ มาเริ่มขายทอดมันเต็มตัว ค่ะ
ลูกค้าก็ปากต่อปากนะคะ อ่า อ่าเสร็จปุ๊บแม่ก็เลยแบบว่ามาซื้อตึกที่นี่
เมื่อก่อนแม่แบบเป็นโต๊ะพับเลยเหรอคะ อืม อ่า ใช่ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นรถเข็น
แล้วพอดีว่า แฟนเสีย
พอดีไปรับพ่อไปรับพ่อของแม่ที่นครสวรรค์จะมารักษา
แล้วขากลับพี่เขยขับรถพอดีเขาเห็นคนวิ่งตัดหน้ารถอะ
แล้วเขาเบรกรถเลยพลิกคว่ำแฟนแม่เลยเสีย โอ้ตอนนั้นคือเราก็ทำงานตรงนี้ด้วย
ใช่ ใช่ คือเราก็เป็นเสาหลักของบ้านด้วย มีวันไหนท้อๆแม่แบบเหนื่อยอะไรอย่างงี้
ไหมแบบ ก็มีนะพอกลับไปบ้านพอเห็นลูก ความเหนื่อยมันก็หาย อืม
เพราะเรามีจุดมุ่งหมายว่าทุกวันนี้ที่เราเหนื่อยเพราะว่าเราทำเพื่อลูก
ทำใจอยู่นานไหมแม่ ก็ นานนะ นานอยู่
กว่าจะทำใจได้แต่ว่าคือลูกค้าแม่แต่ละคนอะ คือคอยให้กำลังใจ
มันคือมรสุมชีวิต ทุกคนต้องมีแต่เราผ่านมันมาได้เนี่ย ใช่
อันนี้คือกำลังใจเลยนะ แม่คือต้นแบบของหลาย ๆ คนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เลย สุดยอด เห็นว่าเมื่อก่อนเนี้ยก่อนที่ จริง ใช่ คนสู้ชีวิตเนาะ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

ตัวเองกับแม่ถูก รักเมียเท่ากับแม่ โอ้สุดยอดมาก เรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าตอนนี้ต่างจาก สามสิบ ปียังไงบ้างแม่ ชีวิตทุกวันนี้แม่
ก็ดีขึ้นคือไม่ไม่ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนเท่าไหร่ แล้วลูกก็โตพอที่จะช่วยเราได้ด้วย มีเวลาที่จะพักขึ้นเยอะ
คือแม่คิดว่าที่แม่มาถึงทุกวันนี้เพราะอะไรคะ อืม
ก็เพราะว่าความพยายามของเราแหละคือเราไม่รู้ว่าเราจะไปวันไหนเหมือนอย่างกับพ่อเขา
เราก็เลยว่าตัดสินใจที่ซื้อบ้านหลังนี้ถ้าวันไหนที่ว่าเราไม่อยู่ลูกก็มีที่ทำมาหากิน
แล้วแม่ก็มีอาชีพไว้ให้แล้ว
คุณแม่ฝากข้อคิดให้กับคนที่กำลังดูเราอยู่ ให้กำลังใจคนที่กำลังท้ออยู่ ใช่
เราต้องรู้ตัวเราว่าเราอยู่เพื่อใครทำเพื่อใครจุดประสงค์ของเราอยู่ตรงไหน
อย่างของแม่จุดประสงค์อยู่ที่ลูกทำทุกอย่างเพื่อลูก
แม่ก็มีแรงที่จะสู้ต้องการให้ลูกมีอนาคตที่ดี
แม่ฝากร้านหน่อยเดี๋ยวแบบว่าคนดูแฟนเศรษฐีป้ายแดงจะได้มาอุดหนุนกัน
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวเซนต์หลุยส์ขอให้แวะร้านทอดมัน ให้มาลองชิมดูศูนย์
อยู่สาธรณ์สิบเอ็ดแยกห้าตรงข้ามโรงเรียนอัสสัมชัญค่ะ
วันนี้ทุกคนต้องมีความสุขกับเทปนี้แน่นอน
วันนี้ขอบคุณมากขอบคุณคุณแม่สุ พ่อมานพด้วยขอบคุณนะคะ คุณพ่อมานพ
จากของทานเล่นอย่างทอดมันที่ขายดีไม่ใช่เล่น
เราขอเปลี่ยนบรรยากาศข้ามไปที่แหล่งมะพร้าวน้ำหอมชื่อดังอย่างบ้านแพ้วกันบ้าง
เพราะที่นี่เนี่ยเขามีร้านมะพร้าวเผาที่ขายดีดีจนเรียกว่ารวยยกบ้านเลยล่ะครับ
ว่าแต่ร้านเนี่ยอยู่ตรงไหนตามน้องใบตองไปหากันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้บุกมาอยู่ที่สวนมะพร้าว
อยู่ที่บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งต้นตำรับของเมืองมะพร้าวเลยคุณผู้ชม
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเปิดอาชีพแม่ค้าขายมะพร้าวเผา
เพราะเขาเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้คนในครอบครัวเก็บมะพร้าววันละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูก
รับเงินเข้ากระเป๋าวันละ สามหมื่น บาท ตกเดือนหนึ่งก็หลักแสนกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะโอ้โห
เชื่อว่าหลายคนสนใจว่าเขามีวิธีการยังไง
วันนี้ใบตองจะพาไปเจาะลึกทุกขั้นตอนของการเก็บมะพร้าวและเอาไปเผาเลยจ้า
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เราบุกมากันที่บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครกับร้านนี้เจยุพินเจ้าของร้านมะพร้าวเผาแท้บ้านแพ้ว
ที่มีอาชีพเป็นแม่ค้ารับตัดและซื้อมะพร้าวมาจากเจ้าของสวนเพื่อนำมาขายแบบสดและแบบเผา
โดยที่ร้านเนี่ยครับขายข้างทางซึ่งทางคุณแม่ยุพินก็จะมีสวนประจำมากกว่ายี่สิบสวน
และมีมะพร้าวขายตลอดทั้งปีซึ่งขายมานานกว่ายี่สิบปีเลยล่ะครับคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าวันนี้ให้น้องใบตองบุกไปเจอแม่ยุพินในสวนกันเลย
มาแล้วหูกำลังทำงานกันอยู่เลย
สวัสดีจ้ะแม่ สวัสดีค่ะ
มีใครช่วยอยู่บ้างนี่คุณพ่อคุณพ่อใช่ไหม
เปี๊ยกสวัสดีค่ะนี่แหละค่ะคุณลูกชาย
ค่ะ ลูกชายน้องออย มี สวัสดีค่ะ

นี่น้องเปิ้ลอยู่นี่สวัสดีนะคะน้องเปิ้ล
ทำกันเป็นครอบครัวเลยเหรอคะแม่ ค่ะค่ะ
ตอนนี้คือนี่กำลังทำอะไรยังไงอยู่บ้าง
อันนี้ก็เดี๋ยวจะตัดนะตัดแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปลงที่บ้านที่ร้านค่ะ
แม่คือต้องตัดทุกวันอย่างนี้ทุกวันค่ะ
พ่อก็จะเป็นมีหน้าที่เผา เป็นคนปอกน้องออยก็ปอก น้องเปิ้ลเป็นคนปอก
แล้วคุณแม่คะคุณแม่เก็บเงินกับขาย
หนูอยากเป็นคุณแม่ ก็เช้ามานี่ก็จะออกตัดประมาณสักสามโมงเช้า
เที่ยงกลับมาก็เอาลงที่ร้านขายเผา

ยันหกโมงเย็น อ๋อจริงจริงแม่ไม่ได้มีแบบสวนมะพร้าวไม่มีค่ะ
แล้วแม่ทำไงคะ ก็ไปรับซื้อตามสวน
ก็นับกันเป็นลูกไปราคาเท่าไหร่ก็ว่ากันไป
ตอนนี้แม่มีสวนอยู่ในมือทั้งหมดกี่สวน ประมาณ
ก็คือก็ไปทุกวันก็ครบรอบพอดีเดือนหนึ่ง
แล้วเราไปรับซื้อจากเขาอย่างนี้เราเราจ่ายเงินเขายังไงนะแม่
ก็บางส่วนก็คือว่าจ่ายสดมั่ง
อ่าถ้าเราเอาไปส่งโรงงานก็บอกเขาว่าเงินออกก็ถึงจะให้เขา

แล้วแต่แล้วแต่ตกลงกันอย่างนี้นะ
แล้วมะพร้าวที่แม่เอามาขายนี่เขาเรียกมะพร้าวอะไรคะ

ต่างกันที่ว่าน้ำมันจะไม่เหมือนกัน

มะพร้าวน้ำหวานมันจะหวานแต่มันไม่หอม

มะพร้าวน้ำหวานเขาจะยาว ใช่ใช่
จะยาว อ่า กลม ใช่ไหม น้ำหอมจะอ้วน
แล้วอันไหนได้รับความนิยมมากกว่า

น้ำหอม ขอชิมได้ไหม

เฉาะโดนมีดมันจะเปรี้ยว เนาะ มันไม่น่า จะเปรี้ยวที่ มีดอะเนาะแม่เนาะ แล้วไม่จริงอะของมันจะหวานมันก็หวาน เอง ล่ะไม่ไม่เกี่ยวอะใช่ใช่

ร้าวมันเกิดจากอะไรคะ เนื้อหนาหน่อยมันก็จะหวานถ้ามันบาง
มันก็จะเปรี้ยว อันนี้คือน้ำหวาน เออใช่มันหวานแต่มันไม่หอมเลยอะ

ขั้นตอนของการแบบว่าตัดอย่างนี้ค่ะแม่
เราต้องใช้แบบอุปกรณ์อะไรในการตัดบ้างใช้กี่อย่าง

คือเวลาตัดทลายลงมาจะลงน้ำ

ช้ำสมมุติเอาไปขึ้นหิ้งพระหิ้งอะไรมันก็ จะไม่สวย ค่ะ

ถ้าอย่างนั้นหนูขอลองไปดูการตัดหน่อย
ไม่รู้ว่าหนูจะตัดได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้หนูก็จะดูอย่างเดียว

เรียกว่ารสชาติมะพร้าวไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะครับเนี่ย
ต่อไปเราไปดูขั้นตอนของการตัดลูกมะพร้าวจากต้นกันดีกว่าครับ
ว่าที่นี่เนี่ยเขามีเทคนิคการเลือกลูกมะพร้าวและการตัดมะพร้าวยังไง
ตามน้องใบตองไปกันเลย
แม่จ๋าก่อนที่เราจะตัดอย่างนี้เรารู้ได้ไงว่าลูกไหนตัดได้ตัดไม่ได้อะ

อันนี้คือพี่มันครับที่เราจะตัดครับ

น้องสาวพี่คือใหญ่กว่า

ถ้าน้องอะลูกขนาดเท่ากำปั้นแปลว่าพี่ล่างสุด

ได้ตัดได้โอเคแปลว่าอันนี้ใช้ได้ยังคะ

ใช่แล้วล่ะครับเพราะว่าช่วงเวลาที่น้องมะพร้าวลูกใหญ่เท่ากำปั้นนั้น
พี่มะพร้าวก็จะมีทั้งน้ำและขนาดที่เหมาะสมกับการนำไปเผาให้อร่อยได้พอดี
แต่ถ้าน้องมะพร้าวขนาดเล็กเกินไปก็แสดงว่าพี่มะพร้าวจะยังไม่สามารถตัดไปใช้ได้นั่นเองล่ะครับ

ใช่ค่ะอันนั้นคือไม้ค้ำเพื่อจะลงน้ำไม่ให้ช้ำ
เราเอามะพร้าวเมื่อกี้อะลงน้ำแล้วอะ แล้วตรงนี้คืออะไรเป็นสาย ยาวเลยอะ อะ อะอะอะก็
ตัดเสร็จแล้วใช่ไหมเรา ก็การขนย้ายมันไกลเราก็ลากมาแบบนี้แล้วเดี๋ยวก็จะเอามาขึ้นรถ อ่า
เวลาเราเก็บได้หนึ่งคันรถเราจะไปขายอย่างเงี้ยเราขายได้ราคายังไงคะแม่
ก็จะขายได้ประมาณสักสามหมื่น แต่ว่าช่วงราคาสูงอะเราจะไม่มีทุกวันนะ โอ้โห ค่ะ
ช่วงที่แพงมันคือฤดูไหนคะ แล้งเมษา

ต่อไปเราไปดูการขนมะพร้าวจากน้ำขึ้นรถกันเลยครับ
เพราะตอนนี้ทั้งครอบครัวเขากำลังช่วยกันขนขึ้นรถแบบนี้นี่แหละครับ

เหนื่อยไหมอะ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ค่ะพี่

เหมือนออกโรงเรียนก็มาช่วยแม่เลย

ส่วนมากให้น้องเรียนแล้วหนูก็ขับ

แต่หลังจากนี้เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการทำยังไง
ให้กลายเป็นมะพร้าวเผาค่ะ
หลังจากที่เราได้มะพร้าวมาเต็มคันรถแล้ว
แม่ยุพินก็จะนำมะพร้าวมาตัดแต่งที่ร้าน
พร้อมขายทั้งสดและขายทั้งแบบเผา
ซึ่งขั้นตอนการเผานี่แหละครับ
ที่จะทำให้มะพร้าวได้ราคาสูงขึ้นอีกเท่าตัว
แต่ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการเผามะพร้าว
เราขอกลับไปเผากุ้งกันก่อน

ร้านกุ้งเผาสดที่ขยายสาขามาจากอายุทยา
เพิ่งเปิดมาได้เกือบปีรสชาติฝีมือก็ดี
แต่ยอดขายอาจจะยังไม่ค่อยเข้าเป้า
เลยอยากให้สินแสชัยช่วยแนะนำหน่อยครับว่าต้องทำยังไงบ้าง

ด้านหน้าร้านไปหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้
ด้านหลังนะครับพิงอยู่ที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ส่วนด้านขวามืออยู่ที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้
ซ้ายมือของผมนะครับมันอยู่ที่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
องศาที่นี่มีปัญหา
ปัญหาอะไรองศาตกล่องแปลว่าหาได้ใช้หมด

ท่านผู้ชมครับร้านคุณมี่เนี่ยซึ่งองศาด้านหน้าเขาเนี่ย
บ่อกุ้งมันปิดประตูหน้าร้านซึ่งเป็นอุปสรรคแน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นต้องแก้ครับต้องเปิดทางให้เขา
การแก้ไม่ยากก็คือย้ายเชลฟ์กุ้งสองข้างให้ถ่างออกจากกัน
แต่ครับแล้วอย่างจุดเผากุ้งอย่างเงี้ยครับผมควรแก้ไขยังไงดีครับ
ตำแหน่งนี้วางได้ไหมวางได้ตำแหน่งทิศใต้เป็นตำแหน่งของทิศธาตุไฟอยู่แล้ว
แต่ที่ดีที่สุดมันจะต้องอยู่ทางซ้ายมือนะครับของอาคารถึงจะดีที่สุด
สองจุดนี้วางได้และก็หันหน้าไปทิศใต้ก็วางได้นะครับ

ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งที่ประตูของร้านคุณมี่เนี่ยประตูเมื่อเราย้ายเชลฟ์จากหน้าร้านออกแล้วเราแก้ไข
เรามาเดินถึงอาคารภายในหลังร้านจะมีประตูอีกประตูนึงครับซึ่งเล็งตรงกันเลย
อันนี้ทำให้ทรัพย์รั่วทำให้เงินรั่วไหลหมดเพราะฉะนั้นเราอยากจะมีเงินเหลือ
เราไม่สามารถย้ายประตูได้ด้วยเงื่อนไขของอาคาร เพราะฉะนั้นให้สร้าง partition บังประตูถึงเพดานเลยนะครับ
ซึ่งเป็นตัวแก้กันได้ชะงัดเลยครับทำให้ร้านคุณมี่และเท่าแก่ผู้บริหารจะมีเงินเหลือมีทรัพย์เหลือ

อีกจุดหนึ่งที่สินแสอย่างแนะนำก็คือเคาน์เตอร์
เตอร์ตัวนี้เนี่ยนะฮะ ควรจะย้ายกลับข้างไปอยู่ที่ฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือ
ซึ่งจุดนั้นนะครับตามธรรมชาติแล้วมันเป็นจุดของหัวมังกร
เพราะฉะนั้นคุณควรจะย้ายไปตำแหน่งของหัวมังกร
ก็จะทำให้ขายดีดึงลูกค้าได้มากขึ้นเขาเรียกว่าชัยภูมินะฮะ
กำหนดคนไม่ใช่คนกำหนดชัยภูมิเคาน์เตอร์เนี่ยมันจะต้องอย่างน้อยๆสูง
อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดห้า เซนไม่เกิน แปดสิบเก้า เซนนี่คือเคาน์เตอร์มงคลนะ
กว้างคูณยาวอีกเรื่องหนึ่งเอาความสูงไว้ก่อนนะฮะติงอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เคาน์เตอร์เก็บตังค์ขอบเคาน์เตอร์ตัวนี้ไปถึงกำแพงตัวนี้ควรมีระยะห่างจากกำแพงหนึ่งร้อยเจ็ดเซนจะดีที่สุด
ร้อยเจ็ดเซนมันเป็นบ่อพลังบ่อพลังตัวนี้มันเป็นเหนี่ยวนำกระแสแม่เหล็กเพื่อจะมาจบอยู่แค่ตรงนี้
ลองไปปรับใช้ดูนะครับรับรองรู้เรื่องเฮ่งปังรวย
ถูกรางวงรางวัลอะไรอย่างนี้ไหมเวลาขอ มีมั่งมีมั่ง
กินยาไม่ค่อยตรงเวลา แม่ดื้อใช่ไหม
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
หลังจากที่ได้เห็นวิธีการคัดลูกมะพร้าว

สวนจนได้ขนาดที่เหมาะสมตอนนี้มะพร้าวของแม่ยุพิน
ก็มาถึงเตาแล้วล่ะครับงั้นเรามาดูกันต่อเลยว่า
วิธีการเผามะพร้าวเขาทำกันยังไง เริ่มจากการนำไม้เก่า
มาก่อไฟแล้วนำมะพร้าวมาเผาในหนึ่งเตาก็จะเผา
ประมาณสองร้อยลูกโดยใช้เวลานานประมาณหนึ่งชั่วโมง
ซึ่งจะมีคุณพ่อและน้องออย
ต้องช่วยกันคอยพลิกสลับลูกมะพร้าว
ให้โดนไฟเผาอยู่ตลอดเวลานั่นเองล่ะครับ
พอได้ที่แล้วเราก็จะมาปอกแบบร้อนแบบนี้นี่แหละครับ
แม่ไปเอาสูตรการทำมะพร้าวเผาแบบนี้มาจากไหน

ไม้แบบนี้ที่เราทำเป็นฟืนคือไม้อะไรคะแม่

เราก็รับซื้อมารับซื้อมาเอามาใช้เป็นเชื้อฟืน

เขาบอกกันว่ามะพร้าวที่เผาแล้วมันจะหวานทุกลูก

มันเดือดเดือดแล้วน้ำมันยุบไปใช่ไหม

มันงวดไปอย่างนี้ไหมแม่ใช่ใช่
มันงวดไปมันก็จะหวานขึ้น

แล้วมันเก็บได้นานกว่าปกติไหมถ้าเราเผา
เผาวันนี้นะมันก็อยู่ได้ยันพรุ่งนี้เย็น
ถ้าใส่ตู้เย็นมันก็จะอยู่ได้หลายวันหน่อย
แล้วเตาเผาของเราเตาใหญ่แบบนี้นะ

นี่ก็คือใช้เวลาเผานานแค่ไหน

จากที่เราเผาเสร็จร้อนอย่างนี้

จะขึ้นอยู่กับฤดูการเหมือนผลไม้อื่นนะคะ

น้ำเดือดอะ

หอมมากเลยอะ

น้ำมันจะหวานกว่าตอนที่ทานแบบสดที่สวนอีกนะ

กลิ่นแบบหอมที่อบอวนอยู่เวลาเรากลืนไป
แล้วตัวเนื้อของมะพร้าวเผามันจะหอมด้วย

ได้เห็นทุกขั้นตอนของอาชีพ
รับซื้อมะพร้าวของร้านเจยุพินกันไปแล้ว
ต่อไปเรามาคุยเรื่องราวเส้นทางชีวิตของแม่ยุพิน
ที่อดีตเคยเป็นเกษตรกรขายผักหวาน
แต่กลับหาได้ไม่พอจ่าย
สุดท้ายต้องทิ้งสวนผักหวานกลับมาทำอาชีพขายมะพร้าวเผา
อะไรทำให้แม่ยุพินประสบความสำเร็จได้จนถึงทุกวันนี้
จ๋าก่อนที่แม่จะมาขายมะพร้าวแม่ทำอะไรมาก่อนคะ

แล้วตอนนั้นเป็นยังไงทำไมถึงเลิกไปอะ

ขายไม่ดีเหรอแม่ไม่ดีทำไมอะ
มันเบาไงแล้วก็มันไม่ ราคามันก็ไม่ดี อ๋อ
แล้วแม่ตัดสินใจมาขายมะพร้าวตอนไหน
ก็ตอนที่ทำสวนนั้นก็เริ่มเริ่มขายมะพร้าวแล้วล่ะ

ก็จะทุกทางเรือมาขายก็จะเป็นมะพร้าวแก่
เอาไปทำกะทิ อ่าเอาไปคันกะทิใช่ไหมคะ

มาปรากฏว่าเออมันก็ขายได้

ฉันเป็นเจ้าแรกไงของเส้นบ้านแพ้วกระทุ่มแบน
ก็คือของแม่เนี่ยเป็นเจ้าแรกที่ขายมะพร้าวเผา
จริงแม่คิดว่ามันขายดิบขายดีเพราะอะไรมีความเชื่อต่างได้ไหม ก็มีก็มี ขายดิบขายดีขนาดนี้อีกหนึ่งที่พึ่งทางใจที่ทำให้แม่ยุพิน
ปังรวยจากมะพร้าวเผาก็คือพระเครื่องกับเครื่องราง
ที่แม่ยุพินไปไหนมาไหน
นับถืออะไรแม่โทษนะคะหนูเห็นที่คอแม่เนี่ย

แล้วก็มีแม่ใหญ่นางตะเคียน
อ๋อ ยักษ์แม่ใหญ่

อะไรอย่างงี้ไหมเวลาขอ มีมั่งมีมั่งมีมั่ง มีมั่งเหรอ
ใช่พี่เขย่าเซียมซีไปแก้บนอะไรอย่างงี้
ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ว่าจริงมันก็ไม่ได้
ทุกอย่างไม่ได้เรียบง่ายมันก็มีอุปสรรคเกิดขึ้นค่ะคุณพ่อเป็นยังไงคะ
ตกต้นมะม่วงมาแขนหัก
เอาไปที่โรงพยาบาลเขาก็ให้ข้าวเฝือกมาให้
แล้วเขาก็บอกว่าไม่ให้ทำงานหนักใช่ไหม
ถามพ่อหน่อยคุณพ่อ ตอนนั้นคุณพ่อตกต้นต้นไม้เนี่ย
หมอว่ายังไงบ้างคะ รักษาให้ใส่เฝือก
พอกอ่าปูนปลาสเตอร์ไม่ไหวมันบวมเราไปทำงานหนัก
ไปค้ำไปสอยอะไรอย่างเงี้ย อ่าไม่ได้แล้ว

ทำไมเราถึงมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำสวนมะพร้าว

มาช่วยคุณแม่คุณพ่อตั้งแต่อายุเท่าไหร่

จบมสามก็มาช่วยขายของ
เราไม่กลัวเหนื่อยกลัวหนักลำบากอย่างนี้หรอคะ?

ซึ่งความต้องการที่จะช่วยเหลือครอบครัว
ของทั้งพี่เปิ้ลและน้องออยนั่นเอง
ที่กลายมาเป็นพลังให้ทั้งคู่
ทำงานกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
เพื่อให้ครอบครัวได้อยู่ดีกินดี

ที่ยังเป็นห่วงในเรื่องสุขภาพ
ของทั้งคุณพ่อและคุณแม่นั่นเองล่ะครับ
น้องออยมีอะไรอยากจะบอกคุณแม่คนนี้ไหม?
รักษาสุขภาพให้ดีๆแข็งแรงนะครับ
อยู่กับลูกนาน มีอะไรอยากบอกคุณแม่ไหมคะ?
เป็นห่วงสุขภาพแม่ค่ะ กินยาไม่ค่อยตรงเวลา
แม่ดื้อใช่ไหม แม่ดื้อนะลูกเป็นห่วงเห็นไหม
ก็รักหมดทุกคนนะลูก ก็ ภูมิใจ ภูมิใจไหม แม่
มันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากนะคุณผู้ชมเนาะ
เขาก็ดูแลช่วยเหลือทำอะไรด้วยกันมาจนแบบมีทุกวันนี้ได้นะคะ
แต่ว่าทีนี้ให้คุณแม่ช่วยแชร์ในมุมมองของการทำธุรกิจนะ
เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจแล้วกันนะทำยังไงให้ค้าขายแล้วขายดี
ขายได้ปังแบบร้านแม่
ก็คือว่ากับลูกค้านี่เราต้องซื่อตรงกับลูกค้า นะเออ อืม
ของดีเราก็บอกว่าดีไม่ดีเราก็ไม่ขาย
ฝากร้านหน่อยมีเพจมีเฟซบุ๊คอะไรไงน้องออยเลยค่ะ
มีครับมีเพจก็เพจแม่ยุพินมะพร้าวเผาบ้านแพ้วสมุทรสาครครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สาม
แปดหกหนึ่ง ครับ ครับ ขอบคุณ ครับ วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญ มากๆเลยนะคะ ขอบคุณทั้งสามท่านแล้วก็ขอบคุณพ่อด้วยนะอ๋ออันนี้ เล็กหรือใหญ่
คือระหว่างที่เราขนขึ้นเรานับลูกอยู่ไหมแม่ แล้วหนูหนูถามแม่ลืมยัง นี่นับค่ะ
ไม่ลืมนู่นนับอยู่ออยนับอยู่ หนูช่วยแม่ หนูไม่ช่วยแล้วแม่น้องเปิ้ล น้องเปิ้ลเลย มา
สบายๆเนาะไม่ยืนถ่ายรูปนะ